โดยเฉพาะเรื่องของสภาพอากาศ
ถึงแม้วันนี้จะมีลมเย็นมามีฝนตกเมื่อคืนมา
ก็ตามทีบางพื้นที่มีลูกเห็บตกยังกับหิมะเลยนะ

แต่เมื่อวานนี้ยังคงมีอิทธิพลของพายุฤดูร้อนอยู่
เมื่อวานนี้ร้อนมากหลายพื้นที่ก็โดนลมพายุพัดถล่มไป
เสียหายกันไปทั้งเรื่องของเสาไฟฟ้าทั้งเรื่องของต้นไม้หักโค้นกันไป

ไปไล่ดูกันก่อนนะครับไปเริ่มดูที่จังหวัดบุรีรำกันก่อน
คุณผู้ชมครับนะฮะเนี่ยก็เป็นเรื่องของป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ครับ
ซึ่งตั้งอยู่เอาไว้นะฮะที่บนหลังคาของร้านแว่นท็อปเจริญครับ
ริมถนนศรีเพชรเขตเทศบาลเมืองบุรีรำนะครับ
ถูกลมพัดแล้วก็พังลงมาแบบนี้แหละฮะ
กิดขวางการจราจร สร้างความแตกตื่นให้กับพนักงานร้านชาวบ้านในระแวกนั้น
คนที่ขับรถผ่านไปมาก็ตกใจมากเลย
นอกจากนี้ก็ยังมีรถจักรยานยนต์บริเวณหน้าร้านเสียหายไปสามคัน
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรเมืองบุรีรำนะฮะ
ได้ปิดการจราจรเป็นการชั่วคราว
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เทศบาลนั้นเร่งไปเก็บรื้อซากของป้ายโฆษณาที่พังลงมาออกจากถนน
ป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายแก่ผู้ที่สัญจรผ่านไปมาครับ
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์นะคะก็มีพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำในหลายอำเภอเหมือนกัน
โดยเฉพาะพื้นที่บ้านตระเปียงกูแล้วก็บ้านโคกระดวดในอำเภอลำดวนค่ะ
ฝนฟ้าขนองแล้วก็ลมกระโชกแรง
ซึ่งแรงลมเนี่ยนะคะพัดสังกษีมุงหลังคาบ้านปลิวไปไกลกว่าเจ็ดสิบเมตรค่ะ
บ้านเรือนได้รับความเสียหายกันไปกว่าห้าสิบหลังคาเรือนเลย
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ชาวบ้านก็ต้องเร่งสำรวจความเสียหาย
ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัย

นะครับมีลมพายุพัดถล่มก็ทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค้นไปห้าต้นครับ
เป็นเหตุให้ไฟฟ้าดับทั้งตำบลซึ่งเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ก็เร่งดำเนินการแก้ไขเพื่อให้ประชาชนสามารถใช้ไฟได้ตามปกติ
ส่วนในพื้นที่อำเภอชายวานเจ้าหน้าที่ได้เร่งซ่อมแซมเสาไฟฟ้าแรงสูง
ถูกพายุพัดถล่มหักโค้นในหมู่บ้านดงยางชัยพรครับ
ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งขณะนี้ก็กำลังเร่งทำงานอยู่
แล้วก็มีฟ้าฝนผ่าลงมาอีกนะครับก็เคราะห์ดีที่ไม่ได้มีใครเป็นอะไรครับ
เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยานะฮะก็มีเสาไฟฟ้าแรงสูง
สิบเอ็ดต้นหักโค้นลงมาครับหลังเกิดลมพายุพัดถล่มในพื้นที่ตำบลบ่อโพง
อำเภอนครหลวงช่วงเย็นของเมื่อวานก็ส่งผลให้ไฟฟ้าดับนานหลายชั่วโมงทีเดียว
แล้วก็เสาไฟยังหักโค้นทับหลังคาบ้านบริเวณของประชาชนเสียหายกันด้วยครับ
ขณะที่นายสุวัสดิ์แก้วเขียวนะครับผู้จัดการการไฟฟ้านครหลวงก็บอกว่า
ตอนนี้ได้มีการติดตั้งเสาไฟฟ้าแล้วก็ติดตั้งสายไฟชุดใหม่แล้ว
เพื่อจะเร่งจ่ายไฟให้กับประชาชนได้ใช้ไฟกันตามปกติครับ